เพราะฉะนั้นพาคุณผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดเลยกันหน่อยนะคะ
ที่จังหวัดเลยตอนนี้พออากาศเย็น

ใช่ค่ะสีแดงเต็มไปหมดเลยนะคะ
โดยเฉพาะบริเวณทางขึ้นอุทยานแห่งชาติภูเรือจังหวัดเลยค่ะ
มีมากกว่า สามหมื่น ต้นเลยนะคะ
แบบนี้ค่ะสีสันเป็นสีแดงของต้นคริสต์มัสนะคะ
เกือบ สามหมื่น ต้นบริเวณลานคริสต์มาสทางขึ้นอุทยานแห่งชาติภูเรือจังหวัดเลย
ถือว่าสร้างแรงดึงดูดใจให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นอย่างมากนะคะ
จนต้องพามาชมแล้วก็พามาเที่ยว
แล้วก็เก็บภาพนี้ไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
ซึ่งพูดถึงต้นคริสต์มัสในจังหวัดเลย

เพราะว่าปลูกมากที่สุดในโลก
แล้วก็รายได้ต่อปีนะไม่ต่ำกว่าสองร้อยล้านบาทนะคะ
ใครที่ไปเที่ยวหนาวแบบนี้เหมาะนะคะ

สัมผัสบรรยากาศปีใหม่บรรยากาศคริสต์มาสด้วยนะครับ